ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวสายแว้นคุณผู้ชม
พ่อแม่ลูกเด็กเล็กนั่งตรงกลาง
รถไปตะเวนลักทรัพย์ขโมยของตามบ้านคน

ล่าสุดเป็นเลื่อยฉลุมูลค่าก็ประมาณเพียง สามพัน กว่าบาท

เนี่ยฮะเสื้อส้มเนี่ยคือพ่อ เสื้อเขียวเนี่ยแม่ คนขี่คือพ่อ
ส่วนลูกตัวเล็กนั่งอยู่ตรงลูกนั่งอยู่ซ้อนอยู่กอดอยู่นะฮะ
แล้วลูกก็มองอะแม่ทำอะไร แม่ทำอะไรเนี่ยแล้วก็เอาเลื่อยฉลุติดมือไปซะ
เหมือนเหมือนเป็นบ้านตัวเองนะแต่ไม่ใช่คือปีนข้ามเข้าไปหน้าตาเฉยเลย
ก็เลยเรียกว่าครอบครัวสายแว้นตามข่าวที่ปรากฏก็เป็นภาพของกล้องวงจรปิดนะฮะ
จับภาพนะเป็นผู้ชายเขาบอกชายเสื้อแดงนั้นแต่ภาพเป็นส้มนิดหนึ่งนะฮะ
เสื้อแดงคนนี้เนี่ยมาพร้อมกับภรรยาเสื้อเขียวแล้วก็เด็กที่คาดว่าเป็นลูกนั่งอยู่ตรงกลาง
ขี่รถจักรยานยนต์วนดูลาดเหลาไปมาก่อนที่ไปจอดหน้าบ้านหลังนี้
จากนั้นหญิงเสื้อเขียวที่คาดว่าเป็นภรรยาเนี่ยก็เดินทางเข้าไปในบ้าน
ข้ามรั้วเข้าไปหยิบเลื่อยออกไปขึ้นรถที่จอดอยู่ขับออกไปเลยครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งก็นำคลิปนี้ไปแชร์โซเชียลระบุว่า
ช่วยกันแชร์จับหัวขโมยหน่อยทำกันเป็นครอบครัว
ไม่อยากให้พูดความเป็นครอบครัวเพราะลูกไม่ได้ทำด้วย

ลูกถูกพามาแบบอยู่ในที่เกิดเหตุอะเนี่ยฮะ
โดยเขาเอาลูกไปร่วมขบวนการอันนี้คือคนโพสต์เขียนแบบนี้นะ
เอาลูกไปร่วมขบวนการสงสารเด็กเผลอไปรับลูกแป๊บเดียว
จะกลับมาตัดให้เสร็จแต่เลื่อยถูกขโมย
เหตุการณ์เกิดขึ้น แปด มกราคมที่ผ่านมาครับ
ในซอยวัดกู้จังหวัดนนทบุรี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปยังนางสำเนียงพุทธแหล่มครับ
เปิดเผยว่าครอบครัวประกอบอาชีพซ่อมคอมพิวเตอร์
อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ประมาณหกปีแล้ว
ปกติจะมีจักรยานเก่ารังกระดาษก็หายเป็นประจำ
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าเป็นของเก่าแล้ว

ที่ใช้ตัดงานส่งลูกค้าไว้หน้าบ้าน

เมื่อกลับมาก็พบว่ามีเลื่อยฉลุที่ซื้อมาราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท ราคาเกือบเกือบ สามพัน เนี่ย
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินเขาคิดว่ามันไม่แพงเท่าไหร่เนี่ยไม่น่าจะหาย
แต่ว่าถูกขโมยกลุ่มนี้ขโมยไปก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
ก็ทราบว่ามีนี่แหละครับครอบครัวนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไปดูลาดเหลานำลูกมาด้วย
ที่ภรรยาจะเข้าไปหยิบเลื่อยต่อหน้าต่อตาเด็กไม่แคร์ว่าลูกเนี่ย
แน่นอนคุณผู้ชมจดจำพฤติกรรมแน่นอน เด็กเขาเห็นอะไรก็เขาก็ทำแบบนั้น แล้วเป็นวัยกำลัง
ถูกต้องเขาบอกว่าลูกเนี่ยน่าจะจดจำพฤติกรรมนี้นำไปเรียนแบบก็ได้
พอสอบถามเพื่อนบ้านก็พบว่าสองสามีภรรยาคู่นี้
ตระเวนขี่รถจักรยานยนต์ดูรัดเหล่า
ขโมยของมีค่าตามบ้านต่างแล้วก็นำคลิปนี้ไปแชร์ให้ช่วยกันตามจับหน่อยครับ
แล้วก็แจ้งความไว้แล้วกับพนักงานสอบสวนสพปากเกร็ด
ส่วนเลื่อยคงต้องเก็บเงินซื้อเอาใหม่เพราะว่าเป็นเครื่องมือทำมาหากิน
ต้องบอกว่าสงสารเด็กนะฮะ